ข่าวมาหลายวันหลายวันแล้วคุณสุภัสรา ใช่ค่ะสำหรับหลายๆคนก็ตามติด
ไอซ์หีบเหล็กคดีนี้เนี่ยนะคะหลายคนให้ความสนใจ
แล้วก็รออยู่ว่ากระดูกทั้งสามร้อยสิบหกชิ้น
ที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปงมเจอในบ่อน้ำ
พื้นที่บ้านของนายไอซ์เนี่ยสรุปแล้วแยกเป็นกี่คน
เป็นเพศอะไรบ้างสาเหตุการตายเกิดจากอะไร
ตายมากี่ปีแล้วกี่เดือนแล้วตอนนี้รออย่างเดียว
หลังจากที่ลงไปค้นหาสองวันเต็มนะคะ
ก็คือวันพระฤหัสบดีและวันศุกร์ที่ผ่านมา
คือมีข้อมูลอยู่ข้อมูลหนึ่งก่อนหน้านี้
บอกว่าหนึ่งในกระดูกชิ้นส่วนเนี่ย
อาจจะเป็นกระดูกของเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ที่หายตัวออกไปจากบ้าน
เขาไปแจ้งความไว้ตอนนี้ตำรวจรับข้อมูลทั้งหมดนะคะ
แล้วก็เรียกตัวครอบครัวนี้ญาติของเด็กอายุสิบสองปี
มาตรวจดีเอ็นเอมาดูว่ามันตรงกับชิ้นส่วนกระดูกชิ้นไหน
ที่พบในบ่อน้ำหรือเปล่านี่นะคะ ตอนนี้การทำงานของนิติเวช
โรงพยาบาลสิริราชค่ะกำลังสกัด ดี เอ็น เอ โครงกระดูก
ที่พบในบ่อน้ำนอกจากเพื่อจะตรวจว่าเป็นโครงกระดูกของกี่คนแล้ว
ยังจะต้องคัดแยกว่าเป็นกระดูกกระดูกบางชิ้นเนี่ย
เกิดจากการแตกหักหรือเปล่าที่จะต้องดูว่ามันเกิดจากการแตกหักหรือเปล่า
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีด้วยนะถูกทำร้ายตายก่อน
แล้วถูกเอาไปถ่วงน้ำโยนถ่วงน้ำหรือเปล่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยนะคะ
ส่วนผลที่ได้เนี่ยก็จะเอาไปเปรียบเทียบส่วนหนึ่งจะไปเปรียบเทียบกับ
ญาติของเด็กหญิงอายุสิบสองปีเพราะว่าญาติมาแจ้งหายเอาไว้
สิบมกราคมที่ผ่านมาไม่นานนี้เองนะคะ แม่ของเด็กเขาเข้าไปพบตำรวจ ครับ
แล้วก็ให้เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เอาไปเปรียบเทียบโครงกระดูกที่พบทั้งหมด
สามร้อยสิบหกชิ้นเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นส่วนใดไหม
ที่ไปตรงกับ ดี เอ็น เอ ของญาติเด็กอายุ สิบสอง ปีเนี่ยนะคะ
สำหรับรูปภัณฑ์สันธารของเด็กอายุสิบสองปีเนี่ยนะคะ
เรื่องต้นข้อมูลที่ได้บ้านอยู่แถวตลิ่งชัน
ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
น้ำหนักประมาณสี่สิบกิโลกรัมรูปร่างก็จะค่อนข้างผอมนะ
ส่วนผมเนี่ยยาวประบ่าผิวสองสีซึ่งตอนนี้ตำรวจมีภาพ
ภาพจริงของเด็กหญิงคนนี้อันนี้เป็นภาพจำลอง
ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะคะตอนนี้ตำรวจมีข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
แต่ทีนี้ตอนนี้ถามว่าไอซ์อยู่ไหนไอซ์ยังคงอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจ
แต่คดีที่แจ้งตอนนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงกระดูกที่ไปพบในบ่อน้ำ
เพราะต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อน แล้วตอนนี้มีคดีอะไรบ้าง
สามข้อหาด้วยกัน ข้อหาแรกมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ครับ อืม
มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และสามลักลอบฝังซ่อนเร้นอำพรางศพ

ส่วนคดีเกี่ยวกับกระดูกนี้เดี๋ยวรออยู่นะคะ
รอรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะสำหรับการค้นหาของเจ้าหน้าที่

ทีนี้ความลึกบางจุดสี่เมตร

แตกต่างกันไปการค้นหาเจ้าหน้าที่บอกว่า
มันค่อนข้างยากและด้านล่างสุดมันเป็นเลนครับ
มีกระแสข่าวว่าสูบน้ำดีไหม
จะได้หาง่ายเผื่อมีศพอื่นอีกค่ะ
แต่ทีนี้ต้องดูด้วยนะถ้าเกิดว่าสูบน้ำ

อันนี้หนึ่งละสองเกิดสมมุติมันสูบน้ำ

จะไปส่งผลหรือว่าไปทำลายไอ้พวกหลักฐานอะไร

เครื่องสูบน้ำมันอาจจะสูบพวกเศษกระดูก
หรืออะไรติดไปด้วยได้ ก็มีความเป็นไป
นี่แหละค่ะจากปัญหาทั้งหมดที่กล่าวมา

ตอนนี้นะคะทางตำรวจบอกว่า

เรื่องงบประมาณในการสูบ

เดี๋ยวได้ข้อสรุปตำรวจบอกพร้อมทำแน่นอนครับ

มีคนที่เข้านอกออกในบ้านหลังนี้

อยากให้ตำรวจไปตรวจสอบในบ้านของนายไอซ์
คือเขาเคยเห็นว่าในไอซ์เหมือนกับเปิดฝ้าเพดาน

รวมถึงมีการเลาะกระเบื้อง
แล้วเหมือนจะมีห้องใต้ดินอยู่ข้างในหรือเปล่า

อยากให้ไปตรวจสอบในบ้านด้วย
แบบนี้ต้องลื้อทั้งบ้านแล้ว

กันอีกยาว ทำงานอีกนานนะคะตำรวจ